ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ถูกยืมตัวไปเล่นกับทาง
โดยเป็นการย้ายสลับคั่วกับทางศาสลักหายประโคนที่ก่อนหน้านี้บุรีรำยืมแบงคอกไปใช้งานนะครับก็
ซื้อขายขาดแบบถาวรด้วยกันทั้งคู่ทั้งสองฝ่าย
รวมถึงอีกหนึ่งคนของแบงคอกจะไปก็คือสรายุทธสมพิมพ์นะครับนักเตะในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี
อดีตเยาวชนสิบเก้าปีทีมชาติไทย
แต่ว่าก็จะเต็มที่ทุกเกมที่ลงสนาม
งบจะลดลงจากปีที่แล้วแต่ว่ายังคงเสริมผู้เล่นอย่างต่อเนื่อง